ส่วนเรื่องนี้ที่สงขลาก็มีเหตุการณ์วัยรุ่นตีกันค่ะ
มีปากเสียงชกต่อยกันตรงร้านข้าวต้มรอบดึก
ชาวบ้านแล้วก็คนแถวนั้นเนี่ยนะคะต้องมาช่วยกันห้ามค่ะ

แล้วก็บอกว่าวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันแต่เดือดร้อนชาวบ้าน
เพราะดูสิคะรอบนี้ก็เป็นรถเป็นอะไรของชาวบ้านเขา

ชายชะกันหลายคนเลยชกต่อยกันเพื่อนในเหตุการณ์
ทั้งชายทั้งหญิงก็ห้ามนะคะพยายามห้าม
แต่ดูเหมือนว่าสองคนนี้ไม่ฟัง
ตำรวจสพนาทวีมาระงับเหตุก็ยังไม่หยุด

ถ้าดูเวลาก็เกือบเกือบตีสองและตีหนึ่งกว่าๆนะคะ

ผู้สื่อข่าววันนี้ก็ลงไปในที่เกิดเหตุค่ะ
พบว่ามีข้าวของได้รับความเสียหาย
อย่างเช่นรูปปั้นสิงก็ได้รับความเสียหาย

คืนนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสามคน
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วก็คอยหาเรื่อง
คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเอาท่อนเหล็กไล่ตี
จนสุดท้ายเนี่ยเจอวัยรุ่นอีกกลุ่มนึง

แล้วก็เนี่ยสุดท้ายก็ไม่ยอมกันนะคะ
ต่อยกันในที่สุดมีคนถูกเตะจนสลบด้วยค่ะ

ตรงจุดนี้เป็นร้านข้าวต้มรอบดึก
คนที่มีเรื่องทะเลาะวิวาดกันน่าจะเมามาจากที่อื่น
แล้วมานั่งดื่มกินกันต่อที่ร้านนี้
พอมาเจอแบบนี้ชาวบ้านก็เดือดร้อน
เพราะว่าทรัพย์สินเขาเสียหายไปด้วยค่ะ